อยู่แบบนี้เมื่อวาน เมื่อวานที่เรารายงาน
เมื่อวานคือเรารายงานของวันจันทร์

ชื่อเต็มคือสะพานศรีมงคลวัชิรานุสรครับ

กับตำบลแม่ลาดอำเภอคลองขุงที่กำแพงเพชรก็
น้ำน้ำปิงนี่แหละกัดซ้อกัดซ้อ
ปิงมันเพิ่มสูงขึ้นด้วยพี่น้ำแข็งไหลเชี่ยวกรากกว่าเดิมอีก
ปิดแล้วไหมดอม คือถ้าวันนี้ดูใครดูข่าวเมื่อวาน แล้วถ้าดูข่าววันนี้จะรู้ ด้วยสายตาเลยว่ามันทรุดเพิ่ม ค่ะ
ใช่ ซุดเพิ่มแบบนี้ก็เลยปิดเลยครับห้ามใช้งานห้ามรถผ่านห้ามคนเดินผ่านครับ
นี่ไงนี่ไงมีป้ายอันตรายสะพานชำรุดงดใช้สะพานโดยเด็ดขาดฝ่าฝืนมีโทษทางกฎหมายนะ
นายอำเภอต้องลงพื้นที่ครับนายอำเภอสดุดีพุทธังครับสั่งการให้เจ้าหน้าที่ป้องกันสาธารณภัยเอาอุปกรณ์แล้วก็ป้ายมาติดตั้งห้ามเด็ดขาดครับ
ใครฝ่าฝืนเนี่ยใครไปใช้สะพานเส้นนี้มีโทษทางกฎหมายนะแล้วก็ต้องให้เบี่ยงเส้นทางการข้ามแม่น้ำปิง
ไปใช้สะพานคลองขลุงทางทิศเหนือครับและสะพานขานุวรลักษบุรีทางทิศใต้ ก็อ้อมหน่อยยี่สิบกิโลเมตร ครับ โอ้โห
ก็ต้องทำอะพี่เบิร์ตก็ต้องทำเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนครับ